ยังไม่ต้องไปไกลจากร้อยเอ็ดค่ะยังอยู่ที่นี่นั่นแหละเดี๋ยวจะให้ดูหน่อยกล้องหน้ารถนะเขาจับภาพได้รถคันข้างหน้าเป็นรถบรรทุกนะคุณ แล้วข้างหน้าเนี่ยมีฟางก้อน บรรทุกมาเยอะมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยฟางก้อนมันไปจบลงที่ไหน ดูค่ะครับครับ อือฮึโอ้โฮ ครับ
พี่ พี่กลับมาก่อนครับ
รู้หรือเปล่าสิ่งที่พี่บรรทุกมามันร่วง
นี่ฮะโค้งระทึกฮะ
คุณ ใช่ค่ะจังหวะนี้แหละ ครับ

หรือว่าเขาไปส่งฟางก้อน
และทีนี้รถเก๋งคันเมื่อกี้ที่ขับสวนไปเขาสั่งฟางก้อนไว้
รถบรรทุกก็เลยมาส่งให้กลางทาง
ใช่หรือไม่ ไม่ต้องเอาบริการนี้มาให้เลย
พี่รถเก่งเขาบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเนี่ยต้องมาเจอแบบนี้ค่ะ
รถเก่งเป็นอะไรไหมคุณคนขับคนขับ ใช่อันนี้คือน่าห่วงมากนะ
ใช่ฮะ เพราะว่าคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเฮ้ยฟางก้อนกับฟางอะ
ที่ว่าฟางมันก็ต้องเบาแต่พอมันเป็นก้อนมันมีน้ำหนักนะคุณผู้ชม
ไม่เบานะหนัก นะ ใช่ ค่ะแล้วเนี่ยแหละตอนที่กำลังแบบเหมือนกับเข้าโค้งนิดๆอะ
ฟางก้อนเนี่ยมัดมาไม่ดีอยู่แล้วคุณผู้ชมมาหล่นใส่รถเก๋งแบบนี้
นี่คือพื้นที่บ้านนนรังค่ะที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
คือตรงนั้นคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนกับเขาทำถนนใช่ไหม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยนะคุณพรสวรรค์เนี่ยบอกว่า
ตอนนั้นพี่ขับตามมาพี่ ตกใจมากนะ ตั้งสติเหยียบเบรกก่อนเลยอะ ครับอะฮะ
แล้วก็ประคองรถจอดข้างทางแล้วก็ลงไปดูเฮ้ยเขายังชั่ว
รถเก๋งไม่เป็นอะไร ฝั่งนั้นเขาก็ไม่ได้เจ็บ โอ้โห
และอย่างหนึ่งคนขับรถเก๋งกับคนขับรถบรรทุกฟางก้อนเนี่ยตกลงกันได้
ลงมาตกลงกันใช่ไหม แต่พี่พรสวรรค์บอกโอ้โหตอนขับตามนะ คุณใช่
พี่ลุ้นตลอดทางเลย เออแล้วก็มาเจอตรงทางโค้งตรงนี้ หวาดเสียว
ลุ้นเลยว่าทางโค้งนี้สงสัยจะไม่รอด ก็นี่ไงเขาคิดมาตลอดทาง
หล่นไม่ว่ารอดไม่ว่า และสุดท้ายไม่รอดจริงๆ ครับ
ทีนี้ก็ฝากแหละถึงคนที่ต้องบรรทุกอะไรสูงเยอะหนักใหญ่
ก็ต้องรัดมัดคลุมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ใช่นะฮะ